ก็ไปพูดถึงเรื่องของความเชื่ออื่นกันหน่อย
เรียกว่าเก็บรวบรวมข้อมูลเอาไว้ก่อนจะถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ไปดูแต่ละที่กันไปที่นครสวรรค์นะคะ
สารเจ้าพ่อนาคาราชตำบลจันเสนอำเภอตาคลีค่ะ
ชาวบ้านไปขอโชคลาภจากกุมารไก่ทองเรียกทรัพย์
เป็นกุมารทองที่ไว้ผมจุกนุ่งกระเบนนุ่งโจงกระเบน
มือซ้ายเท้าสะเอวมือขวาชูนิ้วโป้ง
เหมือนลักษณะกดไลค์แบบนี้นะคะ
ใครมาบนบานสารเก่าขอโชคลาภ
ก็ต้องเอานิ้วโป้งตัวเองไปแตะกับนิ้วโป้งของกุมารไก่ทอง

แล้วช่วงนั้นก็บอกชื่อพร้อมกับอธิษฐาน
จากนั้นก็มานั่งเสี่ยงเซียมซีได้อะไรก็เอาไปเสี่ยงโชคตามนั้น
ลองไปดูก็ได้นะคะที่จังหวัดนครสวรรค์
ส่วนที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่นี่ก็คึกคักไปด้วยผู้ศรัทธาค่ะที่เข้ามากราบไหว้ขอพรพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
กุมารเจ้าสัวเฮงเจ้าแม่ตะเคียนองค์เทพทันใจและองค์แม่กระซิบ
มาขอโชคขอลาบกันใครสมหวังจากการมาถ่ายรูปตามจุดต่างนี้แล้ว
ก็จะนำประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนมาแก้บนและนี่ค่ะ
มักจะมาส่องเลขโสรสสรตะสีแดงเนี่ย เห็นชัดเลย
ที่ลอยอยู่บนอ่างน้ำมนต์นี่แหละค่ะนำไปบวกลบคูณหารจัดสรรวางกันตามความชอบใจ
ซึ่งนางสาวสุกรยาพรมหอมเป็นคุณครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอบางซ้าย
ก็เป็นผู้โชคดีนะคะนำประทัดน้ำแดงฟักทองมาแก้บนหลังจากที่ถูก
รางวัลเลขท้ายหนึ่งห้ารับเงินไปสี่หมื่นสองพันบาท
และที่สำคัญไม่ได้เพิ่งถูกครั้งแรกคุณครูบอกว่านี่นะเป็นงวดที่ยี่สิบสามมาแล้ว
อันนี้ก็เป็นเรื่องของโชคส่วนบุคคลคุณครูอาจจะทำบุญมาดีนะคะ
อาจจะกระตันอยู่ต่อพ่อแม่หรือทำสิ่งดีๆอานิสงส์ดีๆก็เลยมาสู่คุณครูก็เป็นได้ ครับ